ส่วนบางคนก็บอกว่าโอ๊ยถามเราสองคนหิวไหม
หิวสิ หิวใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปทานอะไรกันหน่อยดีกว่านะครับ
อะไรที่มันง่ายย่อมเยาว์ไม่แพงเท่าไหร่ก็คือข้าวราดแกง
ดีค่ะอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกครับไม่น่าเชื่อถูกเหมือนให้ฟรีนะครับ
ร้านนี้โอ้โหมีให้เลือกมากกว่าสิบอย่างแล้วก็ที่สำคัญราคาถูกด้วย
ร้านนี้นะครับร้านข้าวแกงสิบบาทที่เราพูดถึงอยู่นี้
เป็นของนายอิทธิพลบันโทนะครับอายุสี่สิบหกปี
ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบสามทับหสิบสี่ ถนนประชาอุทิศเขตเทศบาลนครพิษณุโลกครับ
ลักษณะก็เป็นบ้านไม้สองชั้นเปิดหน้าร้านเอาไว้ขายข้าวแกงมีมากกว่าสิบชนิด
แต่จริงผมลองไปพูดคุยกับเขาดูนะเขาบอกว่าวันหนึ่งก็ทำมากกว่ายี่สิบอย่าง
โอ้มันก็คือหมดไปเรื่อยเรื่อยใช่แล้วครับเจ้าของร้านก็เล่าว่า
หลังจากเรียนจบได้มาเนี่ยนะครับก็ทำงานอยู่กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กลับมาอยู่ที่บ้านดีกว่าสบายใจกว่าเยอะ
แล้วก็ได้ขายข้าวราดแกงแทนคุณแม่ที่อายุมากแล้ว
บอกเลยว่ามีประสบการณ์สั่งสมมาเยอะสิบสองปีแล้ว
แล้วก็มีนางปริญญาบันโทอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นภรรยาเป็นคนทำอาหาร
ส่วนคุณสามีตักขายฮะแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะครับ
เขาบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการนักเรียนนักศึกษา

ร้านเนี่ยนะครับเปิดขายตั้งแต่ในเวลาหกโมงเช้า
เป็นต้นไปเช้านี่ก็มาทานกันได้แล้วแล้วก็ขายไปเรื่อยจนกว่าของจะหมด
เขาขายถึงกี่โมงเที่ยงคืนยังไปทานได้ไหม?

จะเหลือไหมล่ะ ขายก็ถูกไม่น่าจะเหลือหรอก
ขายถูกก็น่าจะขายดีและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับ
ราคาถูกเดี๋ยวผมไล่เรียงราคาให้ฟังนะครับ
กับข้าวหนึ่งอย่างราคาจานละสิบบาทตามชื่อร้านที่เขาเรียกกัน

แต่ถ้าหากว่าอยากได้สักสองอย่างก็เพิ่มเป็นยี่สิบบาท
บาทเท่านั้นไม่พอถ้าหากตักใส่ถุงนะครับ
เป็นกับข้าว ไปทาน ที่บ้านนะ ครับเอากลับบ้านไป อืม
ก็ถุงละสิบบาทส่วนข้าวเปล่าโอ้โหถูกยังก็ให้ฟรี
ถุงละห้าบาท โอ้โห ซื้อง่ายขายคล่อง
ถูกต้องครับเอาก็ไปกันได้นะครับ
อย่างที่บอกแล้วฮะจริงแล้ววันหนึ่งเขาก็ทำมากกว่าสิบอย่างนะ
เกือบยี่สิบอย่างได้มีให้เลือกสรรมากมาย

บ้านคุณนั่นเองนะคะไม่พาไปเลยนะวันหลังนะวันหลังนะ
วันหลังเดี๋ยวไปกันค่ะเดี๋ยวจะตักทุกอย่างเลย
โอ้โหยี่สิบกว่าอย่างคุณจะกินเรียบเลยฮะ

กินละนิดกินละน้อยแล้วเดี๋ยวเหลือให้ให้ผม